คุณโป๊งเหน่งและก็ฤษีเนร
เห็นบอกพี่เองนอกจากจะดวงเฮงแล้วยังเห็นผีอีกด้วยเหรอดวงพี่
เขาบอกว่าถ้าเราเอาขี้เถ้าคนตาย มาทาที่ตาเนี่ย

ความที่เราอุตลิเนี่ยพอเขาเผลอปั๊บผมก็เอามือหยิบ

อยากลองพอคืนนั้นกลับมาบ้านเห็นตลอดทางเลย
ตึกล้างหลังนี้เป็นตึกที่มีเด็กผู้หญิงมาโดนข่มขืน
แล้วก็ผูกคอตายที่นั่น
ผมก็เข้าไปพอเข้าไปทีแรกปั๊บเจอเลย มูไนท์วันอังคารสี่